ผลงานของทัพนักกีฬาไทยกันหน่อยนะครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแต่ไม่มีการแข่งขันนะครับ

ครับก็ไปติดตามกันได้นะครับโดยเฉพาะ
ฟอร์มของนักกีฬาที่เดินทางกลับมา

สมาคมเรือพายเขาบอกว่าผลงานเนี่ยดีกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ด้วยครับ เดินทางกลับมานะครับสำหรับผลงาน ในนักกีฬาที่ไปแข่งขัน
นะครับได้รองแชมป์ในรายการนี้มานะครับเป็นรองเพียงแค่เจ้าภาพเวียดนาม

ทำผลงานได้ดีครับ เรือพายเป็น
หนึ่งนั้นนะครับที่เดินทางกลับมาชุดแรกนะครับ

ชัตเทิลคอกอีกสามเหรียญเงินสี่เหรียญทองแดง
โดยพลเรือเอกชัยนรงเจริญรักษ์
นายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย

เชียนบีชสามครั้งที่ผ่านมาเลยครับ
เป็นครั้งแรกที่เราส่งกีฬา
เกี่ยวกับเรื่องกรรเชียงชายหาดเป็นครั้งแรก
สำหรับผลงานที่ ได้รับสามเหรียญทอง
หนึ่งเหรียญเงินกับหนึ่งเหรียญทองแดงในครั้งนี้นั้น
ก็เนื่องจากสิ่งที่นักกีฬาของเรา
มีความมุ่งมั่นแล้วก็เตรียมตัวการฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับ
เราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการท่าเรือ
ที่สนับสนุนให้เรา เก็บตัวนักกีฬาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำมาตลอดปี

ก็คว้ามาได้ทั้งสิ้น สามสิบหก เหรียญทอง ยี่สิบสี่ เหรียญเงิน

ส่วนเจ้าเหรียญทองเป็นของเวียดนามเจ้าภาพครับ

จะเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไปในอีกสองปีข้างหน้าครับ